สวัสดีครับ กีฬาวันนี้นะครับกับเราสองคนก็เน้นเรื่องของกรีฑาเป็นหลักแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ใช่ก่อติดกันมาทีละชนิดกีฬานะครับเพื่อให้แฟนๆได้ติดตามกัน
เน้นกรีธาก่อนเพราะว่าชิงชายเยอะสุดที่ สี่สิบห้า เหรียญทองแล้วก็เราก็ตั้งความหวังกับการเป็นเจ้าเหรียญทองนะครับ
ของกีฬากรีธาในครั้งนี้นะครับเป้าหมายก่อนอันนี้สองสมัยล่าสุดได้สิบเจ็ดเหรียญทองครับ
นี้ตั้งเป้าสิบสี่เหรียญทองจากสี่สิบห้าเหรียญบอกว่าเพียงพอต่อการเป็นเจ้าเหรียญทองแล้วแต่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะ
เพราะว่าหลายชาติเนี่ยก็เตรียมตัวค่อนข้างดีเดี๋ยวเราไปไล่เรียงในอีเวนต์สำคัญดีกว่าที่แฟนติดตามกันนะครับ
รวมถึงความพร้อมของทีมลมกดไทยกันด้วยนะครับ ซีเกมที่มาเลเซีย สิบสี่ เหรียญทองของทีมไทยนะครับ
แน่นอนไฮไลท์สูงสุดนะครับที่แฟนกีฬาชอบมากสี่คูณหนึ่งร้อยทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง
ทีมชายเนี่ยแชมป์ ยี่สิบสี่ สมัยนะครับก็ป้องกันแชมป์มาก่อนหน้านี้ สอง สมัยที่ต่อกันในปี สองพันสิบสาม แล้วก็ สองพันสิบห้า
ไปเสียแชมป์ที่ปาเลมบังในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ไม่ได้เหรียญทองครั้งแรกรอบ ยี่สิบสี่ ปี กลับมาอีกครั้ง สอง สมัย
ก็น่าจะตามองอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจะมีนักกีฬาเลือดใหม่ขึ้นมาเหมือนกันในชุดนี้นะครับแต่ว่าคู่แข่งสำคัญ
นั่นคือฟิลิปปินส์ที่มีลูกครึ่งอเมริกันรวมถึงอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามที่เป็นตัวสอดแทรกได้
เช่นเดียวทีมไทยแต่ดูแล้วสถิติใช้ได้เหมือนกัน ส่วนอีกหนึ่งชาติมองข้ามไม่ได้ก็คือเจ้าภาพ
เซียทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงเขาก็ประกาศกล้าวเหมือนกันว่า
จะขอล้มไทยให้ได้ในการแข่งขันกรีธานะครับ

สองพันสิบห้า ไทยเสียแชมป์ไปทั้งประเภท หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย เมตร
กับนักกีฬาจากฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนาม

นะครับแล้วทางโค้ชก็การันตีนะครับว่าสภาพร่างกายเนี่ยพร้อมยิ่งกว่าสองปีที่แล้ว มากนะครับ ครับ
ส่วนทีมหญิงนะครับก็เป็นช่วงของการถ่ายเลือดใหม่ครั้งนี้
ก็ส่งทางทัศพรวรรณกิจเจ้าของเหรียญเงินในครั้งที่แล้วที่แพ้นักกีฬาเวียดนามด้วยภาพถ่าย
สูสีมากนะครับ ก็ลงล่าเหรียญทั้งสองอีเวนต์รวมถึงสองนักกีฬาหน้าใหม่นะครับ ฉิวเฉียดเลยนะ
อย่างออนุมาเชษฐาแล้วก็กัญญรัตน์ปากดีส่วนทีมผลัดก็จะมีเพิ่มคือสุภาวันทิปัตนะครับ
เข้าไปอีกคนหนึ่งซึ่งทีมนี้เนี่ยนะครับก็เพิ่งจะคว้าเหรียญเงินชิงแชมป์เอเชียที่อินเดียมานะครับ
สำหรับผัดหญิงนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมแพ้จีนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีเท่านั้น
ดังนั้นเนี่ยโอกาสของทีมหญิงเป็นแชมป์มาแล้วสิบเก้าสมัยสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
เป็นแชมป์มาแล้วสิบเจ็ดสมัยติดผู้หญิงเนี่ยอาจจะดูแล้วน่าห่วงน้อยกว่าผู้ชาย
ฟังแบบนี้แล้วดูจะพอได้ลุ้นแล้วก็พอจะเบาใจได้นะครับ
เอาล่ะสำหรับการวิ่งระยะกลางกันบ้างนะครับอย่าง สี่ร้อย เมตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทที่ลุ้นกันสนุกเหมือนกันนะครับ
ไทยนั้นมีลุ้นเหรียญจากนักกีฬาหญิงที่ครั้งนี้ส่งพรพันธ์เหิมฮึกนะครับและก็สุภานิชภูลเกิดสองนักวิ่งตัวหลักจากทีมวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรหญิง
ที่เป็นเจ้าของเหรียญเงินจากครั้งก่อนลงชิงชัยนะครับขณะที่ทีมชายส่งวิษณุโพสีและพิชยะสุนทรท่วมลงแข่งขันครับ
นอกจากนี้ยังตั้งเป้าที่วิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อยสิบ เมตร และ สี่ร้อย เมตรชายจากจำรัดฤทธิเดชและณัฐพงษ์ขนอมอีกด้วยนะครับ
ส่วนในประเภทกรีธาประเภทลานนะครับยังคงมีลุ้นจากขว้างจักรครับทั้งชายและหญิงโดยเต็งหนึ่งก็เป็นสุเบนรัตน์อินแสงนะครับ
ที่เคยผ่านเวทีโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ริโอเดจาเนโรมาแล้วนะครับ และเป็นเจ้าของเหรียญเงินครั้งที่แล้วอย่างณรงค์เบญจรูน
ส่วนอีกหนึ่งความหวังในประเภทกระโดดไกลนะครับคนนี้รู้จักเป็นอย่างดีครับตีโต้สุพรรณระสุขสวัสดิ์ณอยุธยาครับ
ร้อยเอกหญิงวาสนาวินาโทที่ลงแข่งขันป้องกันแชมป์ในประเภทสัตตกีฬานะครับก็ยังมีนักกีฬาไทยให้ได้ลุ้น
อาชีพคุณหมอเลยนะมาไล่ล่าฝันการเป็นนักกรีธาทีมชาติ
โดยในซีเกมครั้งนี้นะครับคุณหมอจะลงแข่งขันในประเภทมาราทอน
ร่วมกับบุญถึงศรีสังนักกีฬาตัวเก่าทีมชาติไทยนะครับ
ก็ไล่เรียงพอสมควรนะครับกับกีฬาที่เป็นไฮไลท์ในประเภทลูก
ซึ่งเรามีความหวังหลายต่อหลายประเภทนะครับแต่ว่าถามทางโค้ชดีกว่านะครับ
เดี๋ยวพูดคุยนะครับกับโค้ชแฝดเล็กพลตรวจตีสุภาวนัท
อริยมงคลหัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับทีมกรีธาไทยสวัสดีครับ

ครับสิบสี่เหรียญทองนะครับถามย้อนไปสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่อนข้างมีความเสี่ยงเหมือนกันกับการเป็นเจ้าเหรียญทอง
แค่สิบสี่เหรียญจากสี่สิบห้าเหรียญนี่เพียงพอใช่ไหมครับ
คือคืออย่างนี้ ทุกปีเราก็หวังอยู่แค่สิบสี่

ถ้ามันได้มากกว่านั้นน่ะ มันก็ชัดเจนมากขึ้นที่เป็นเจ้าซีเกมในใน
ในซีเกมเนี่ยมันจะมีประเทศที่แบ่งเหรียญไปมีฟิลิปปินส์ ครับ
อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม ไทย นะฮะที่แบ่งเหรียญกันครับ
สิงคโปร์อาจจะได้สักเหรียญสองเหรียญนะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ถึงเกินสิบสี่เหรียญเนี่ย
มันโอกาสเป็นเจ้าซีเกมก็สูง อ่าอันนี้คือหลักการครับ ครับ
มองถึงความพร้อมของทีมกรีธาทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ย
คือก็มีข่าวเหมือนกันว่าครั้งนี้ไม่ได้ไปเก็บตัวที่เยอรมัน
แตกต่างจากในครั้งก่อนที่ไปเก็บตัวมาก่อนที่เยอรมัน
มันจะมีผลกับการเตรียมทีมบ้างไหมครับ

You จะมาตัดอีเวนต์ไหน you ต้องมาถาม I ก่อนถ้าถ้าได้สามห้า you จะตัดอันไหน

ต้องคุยกันนะฮะ อันนี้ก็เรียก อืม

จากที่ได้ติดตามกันมาจากผู้สื่อข่าวด้วย
เห็นบอกว่านำอุปกรณ์ในการฝึกซ้อม
นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเลยนะครับเครื่องที่ใช้ในการระเบิดกล้ามเนื้อ
ในการสตาร์ทรวมไปถึงในการสปรินต์ตรงนี้พอเอามาใช้กับนักกีฬาแล้วได้ผลดี
เราเราใช้มาในรอบช่วงซ้อมเมื่อสองเดือนที่แล้วแหละ

ครับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยไม่ไม่มีอะไร

คนที่ไม่ได้ชื่อลงแข่งทุกรายการมีสิทธิ์ลงวิ่งผลัดได้หมด อืม

ผู้ที่มีชื่อไปแข่งเนี่ย
ว่าจะเป็นใครอย่างทีมวิ่งผลัดเนี่ย
จะเอาใครมาลงก็ได้จะเอาดอกไก่มาลงก็ได้
อันนี้เป็นกติกาของสหพันธ์กีฬาโลกเขานะครับ

คราวนี้วางตัวไว้แล้วให้แฟนได้ทราบพอพอได้ไหมครับกับ

ถ้ามาถึงร้อยชายไม้หนึ่งก็กฤษดานำสุวรรณนะฮะ ครับ
ไม้สองบัณฑิตช่วงชาย
ไม่สามจิรพงษ์มินภะ อืมตำแหน่ง
ไม้สีจรัญฮะแต่ถึงราม
ก็ใบไม้ผลิครั้งที่แล้วนะฮะ

จากความมั่นใจก็สี่คูณหนึ่งร้อยนี่โอกาสของเราป้องกันแชมป์สูงเลยใช่ไหมครับ?
ว่า คือปีนี้เรามองว่าเราน่าจะทำลายสถิติ

ครับ ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วพอจะรู้สึกชื่นใจแล้วก็รู้สึกวางใจได้บ้าง
เพราะว่าแฟนเล็กนี้ชัดเจนบอกว่ามีโอกาสที่จะทำลายสถิติครั้งที่แล้วด้วย

เน้นย้ำนะครับนี่คือไฮไลท์ขายของสำหรับกรีธานะครับ
คือแน่นอนสิบสี่เหรียญทองอยากให้ได้ตามเป้า

แต่ว่าไฮไลท์ที่เราติดตามก็คือพวกวิ่งผลัด

แต่บอกเลยว่าสู้กันเพียงแค่ไม่ถึงสิบวินาทีเท่านั้น

สนุกมากนะครับในการวิ่งระยะสั้นนะครับ
ก็นาทีเดียวแทบจะชี้ขาดกันนะเศษเสี้ยววินาทีนะครับต้องตัดสินด้วยภาพถ่าย

เอาไปดูความพร้อมจากทีมไทยแล้วดูคู่แข่งต่างชาติกันบ้าง
อย่างที่คุณชนะบอกมาเลเซียนะครับเขาก็คาดหวัง
บอกว่าตั้งเป้าไว้สิบเหรียญทองไปอย่างน้อย
ซึ่งสิบเหรียญทองก็เป็นรองเพียงแค่ไทยที่หวังสิบสี่เหรียญทอง
รายการระยะสั้นนะครับทางไครูนฮาฟิสจันทัน
คือความหวังของเจ้าภาพที่จะล่าเหรียญทองหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยเมตร
เพื่อแย่งตำแหน่งกับทางจิรพงศ์มีนาพระตัวแทนของทีมไทย
ส่วนบาดุลอิสยามานาฟนะครับรมกรดดาวรุ่งของมาเลเซีย
ก็ประกาศท้าชนไทยในการแข่งขันสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย
หลังจากที่เพิ่งจะทำลายสถิติด้วย
ของเขาเขาก็คงมีการจับตัวเลขอยู่แล้วล่ะว่าของเราได้เท่าไหร่ของเขาได้เท่าไหร่
รายการอื่นเขาก็หวังเหมือนกันแต่เอาคร่าวแล้วครับ

เลเซียก็หวังจากวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงด้วย
รวมไปถึงวิ่งข้ามรั้วหนึ่งร้อยสิบเมตรชาย

กระโดดสูงชายเขาก็ลุ้นเหมือนกัน
แล้วก็เป็นแชมป์เก่าอย่างดาวรัฐซิง
ดาวา อ่าก็มีลุ้นสำหรับคนนี้นะครับนอกจากนี้เขย่งก้าวกระโดดชายเนี่ย ครับ
และกระโดดไกลก็เป็นอีกสองชนิดที่เขานั้นลุ้นที่จะได้เหรียญทองนะครับ
ส่วนระยะสั้นนะครับจิรพงศ์มีนาพระเสริมอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
งานหนักของเจ้ามิ้วก็คือหนึ่งร้อยเมตรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยได้ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็สี่คูณหนึ่งร้อยนะครับในการแข่งขันในปี สองพันสิบสาม
พม่าแต่ว่าครั้งล่าสุดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบคือแข่งขัน
แชมป์เอเชียเสร็จปุ๊บก็มาแข่งซีเกมต่ออาจจะมีปัญหาสักนิดนึงหล่นไปอันดับ ห้า
โดยมีเอริกชอนเครลมกดฟิลิปปินส์ลูกครึ่งอเมริกันนี่แหละ
จะมีหลายต่อหลายคนที่ทางฟิลิปปินส์เขาส่งมาแข่งขันนะครับ

ก็เป็นคู่แข่งสำคัญนะครับของทางธีรพงศ์
แล้วก็มาเลเซียก็มีนะครับคู่แข่งสำคัญคนนี้อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเหมือนกัน
รวมถึงอินโดนีเซียอิสบันดี้นะครับที่ได้เหรียญเงินในปี สองพัน
ต่อเหรียญทองแดงในปีสองพันสิบห้าก็พร้อมที่จะขับเคี่ยวด้วยนะครับ
นอกเหนือจากมาเลเซียเจ้าภาพที่หวังจะล้มไทยให้ได้ในการแข่งขันกรีธานะครับ
ชาติอื่นเขาก็หวังเหมือนกันอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ
กับการแข่งขันกรีธาเรียกได้ว่ายกระดับขึ้นมา
คว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมได้เป็นอันดับที่สองต่อจากไทย
สองสมัยหลังสุดโดยครั้งที่แล้วนะครับในปีสองพันสิบห้าเนี่ย
นามได้สิบเอ็ดเหรียญทองน้อยกว่าไทยเพียงหกเหรียญทอง
ส่วนในปี สองพันสิบสาม เวียดนามได้ สิบเอ็ด เหรียญทองน้อยกว่าไทยอยู่ หก เหรียญทองเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนอีกชาติหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออินโดนีเซีย
ก็เป็นคู่แข่งที่ไทยนั้นไม่อาจจะมองข้ามนะครับ
โดยคว้าเหรียญกรีฑาได้เป็นอันดับที่สองต่อจากไทยในปี สองพันเก้า ที่สปป.ลาว และปี สองพันสิบเอ็ด พวกเขาก็เป็นเจ้าภาพนะครับ

ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์ประมาทไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ
สำหรับชาตินี้เนื่องจากในครั้งนี้ก็มีรายงานอย่างที่คุณวรปัตรอรินทาทางด้านสมาคมกีฬาฟิลิปปินส์เนี่ย
ก็ใช้นักกีฬาโอนสัญชาติมาเพื่อลุ้นเหรียญทองในหลายอีเวนต์
รวมถึงการนำนักกีฬาลูกครึ่งที่มีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ
มาแข่งขันสี่เกมผลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติที่เป็นคู่แข่งสำคัญของไทยครับ